ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme
ให้ดูรองเท้า รองเท้ายิ่งใหญ่มาก ไม่ทำไมไม่ไปใส่รายการที่มันยืนนะเธอรายการนั่งเธอใส่ไหม
ยืนไม่ได้ค่ะล้มค่ะ ที่ใส่มาเนี่ยนะเพราะว่า เอาไว้ใส่นั่งเฉย

เอาจริงนะใส่รายการนี้ก็มองเห็นรองเท้าอยู่
มันเริ่มเข้าคู่นี้สุดไหมไม่ใส่มาทำไมเนี่ย ซานตาคลอ

เพราะว่าเราเจอแบบเกินห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยมาเป็นหลาย

แต่ว่าช่วงวันสองวันที่ผ่านมาก็คือลดลงอยู่ประมาณหลักร้อยกว่า
คือหมายความว่าตอนนี้กราฟมันค่อยถึงเวลาขาลงแล้ว

ซึ่งวันนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโค
วิด สิบเก้า ก็มีการแถลงสถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ารายค่ะ
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ราย
หายป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบหก ราย
แล้วก็ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ห้าพันสามร้อยหนึ่ง รายค่ะ
รวมผู้เสียชีวิตสะสมนะวันนี้ก็อยู่ที่เจ็ดสิบเก้าราย
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งออกเป็นหนึ่ง
ผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวังและก็ระบบบริการอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามรายค่ะ
ค้นหาเชิงรุกในชุมชน ห้าสิบหก ราย
ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศและเข้าสถานกักกันโรคอีกสิบรายด้วยกัน
ซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยทางเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข
แล้วก็สิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก
ก็ได้เข้าทำการปิดตลาดสดนครแม่สอด
แล้วก็ตลาดสดพาเจริญชั่วคราวเป็นเวลาสองวัน
หลังจากที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มนะคะ
จากนั้นก็มีการนำรถดับเพลิงไปฉีดทำความสะอาดตลาดสดทั้งสองแห่งหมดเลย
ซึ่งการปิดตลาดสดทั้งสองแห่งก็เป็นมาตรการเชิงรุก
เพื่อสกัดการแพร่กระจายของเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
โดยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ก็
ทำการตรวจให้กับกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้า

ใช่เป็นแรงงานต่างด้าวที่มีแบบอาชีพค้าขายในตลาดสดนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
มีการตรวจคัดกองอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสาม ราย

รอบที่สองมีการตรวจอีกทีนึงในวันที่ห้ากุมภาพันธ์

ทั้งนี้ก็มีการนำกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำกว่า ห้าสิบ คน
เข้ากักกันที่โรงแรมภูอิน
แล้วก็มีการตรวจคัดกองซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่าพบติดเชื้อเพิ่มอีกสิบราย
ขณะที่สาธารณสุขอีกชุดหนึ่ง
ก็เป็นแบบว่าลงพื้นที่สุ่มตรวจคัดกรองร้านค้าต่างนะคะ
ตามท่าเรือริมแม่น้ำเมยจำนวนหนึ่งร้อยราย

พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า แปด รายด้วยกัน
อันนี้ไปทางฝั่งพัทยากันบ้างนะคะก็มีการโพสต์ภาพของถนนคนเดิน
เมื่อก่อนนี้คนคึกคักมากถูกไหมคะ
คือรอบล่าสุดเนี่ยหลังจากเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเริ่มผ่อนปลนการเปิดให้บริการ
ปรากฏว่ามีสถานบันเทิงเปิดให้บริการเพียงไม่กี่ร้านเท่านั้นค่ะ
ส่วนร้านสะดวกซื้อ

ใช่บางร้านก็คือติดป้ายเซ้งไม่ไหวอันนี้ไม่ใช่แค่พัทยานะคะ
สมุยเองหาดที่เคยเป็นที่นิยม หาดเฉวงหาดอะไรอย่างเงี้ย ที่ท่องเที่ยว
พี่ร้างใช้คำว่าร้าง
เอาอย่างนี้เมื่อวานนี้ตลาดอำภาวาที่เราชอบไปถ่ายรายการกัน
ตลาดอำภาวาจะมีก๋วยเตี๋ยวนมสดก๋วยเตี๋ยวหมูนมสดนึกออกป่ะ
ที่กะทิสดอร่อยที่ต้องไปต่อคิวกันอะ

โถนี่ข้าวมันไก่ประตูน้ำวันนี้ไปแพลตินัมมา

คือเขาบอกวันนี้พ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดอำภาวาเนี่ย

คือจริงสมุทรสาครสมุทรสงครามที่อยู่ในในระแวกจังหวัดตรงนั้น
อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไป
เป็นพื้นที่สีแดงแล้วแดงเข้มมาก
ดังนั้นเนี่ยพอเวลาจะมีแบบสถานการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับจังหวัดหรืออะไรอย่างนี้

เป็ดพะโล้เมื่อก่อนช่วงที่แบบว่า ตลาดโอ้โห

เป็ดพะโล้ปีนี้ขายไม่ได้เลย เหลือเต็มเลย
เขาบอกว่าของที่ต้องไปเตรียมของไหว้

เมื่อก่อนจะต้องไปซื้อที่ตลาดอำภาวาตลาดอะไรนะที่เลยไปตรงนี้เอ่อ
ดอนหวาย ใช่ไหม ดอนหวายต้องไปสั่งเป็ด ต้องไป
เป็ดย่างเป็ดพะโล้ดอนหวาย
หรือขนมปังสังขยาดอนหวาน

อร่อยที่สุดคือขนมเทียนขนมเข่งดอนหวายอย่างนี้
จากที่แบบทุกปีเนี่ยคนจะแน่นหมดเขาบอกปีนี้
ขายได้วันหนึ่งหลักพันบาทนี่ก็ดีใจแล้ว

พ่อแม่พี่น้องหลายคนกำลังบอกจะไม่สู้แล้ว
แต่ขนาดเดียวกันเมื่อวานตลาดอำภาวาเหมือนจะฟื้น
ตลาดอภาวาจากที่เคยมีคนอยู่บ้างคือพอมีอยู่บ้าง
เงียบกิบไปเลย ไปหมด
เงียบกิบไปเลยคือจากที่แบบว่า
เราคิดถึงตลาดดอนหวายเราคิดถึงขนมปังสังขยาที่มันนิ่มอะนึกออกไหม
รถเมย์นึกถึงเป็ดพะโล้เลยถ้าโดนไหวเนอะ
หรือแม้กระทั่งมะพร้าวที่เอามือปอกเปลือกได้อะมะพร้าวอะเพราะปรุงงั้นหรือน้ำตาลน้ำตาลสด
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนปลาส้ม ใช่ไหมที่เรา

เขาบอกส้มโอนครชัยศรีจะอร่อยจริง
เงียบกิบ อันนั้นคือตลาดดอนหวาย
ซึ่งเขาบอกว่าโอเคล่ะถ้าสมมุติเรามีโอกาสไปช่วยตลาดดอนหวายกันสักนิดนึง

ตอนนี้ทุกคนพ่อค้าแม่ค้าทุกคนก็จะเริ่มปรับตัวแล้ว
แต่ขนาดเดียวกันอย่างตลาดอำภาวา
เพราะบางคนก็บอกตัวเจ้าของเองไม่ได้ลำบากอะไร
แต่คราวนี้เขาไม่อยากจะไล่ลูกน้องออก

เขาก็เลยต้องทำอย่างขนมถ้วยฟู
เขาบอกไปซื้อที่อำภาวามันจะหวานอร่อย

เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำตาลตาโนดอย่างนี้
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวที่เมื่อก่อนก๋วยเตี๋ยวกะทิสดอะ
ที่ใส่หมูหมักเป็นหมูหมักแล้วก็ลาด

แล้วของพวกนี้นะสั่งออนไลน์มานะ
มันก็ไม่อร่อยเข้าไปที่ไปกินคือบรรยากาศด้วยไง
แต่วันนี้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนเขาจะพยายามปรับตัวแล้ว
คนรวยแถวบ้านแถวบ้านเนี่ยคนรวยเยอะไม่ใช่บ้านเรานะ เขาทำยังไงรู้ไหม ค่ะ
พอตกเช้าเขาไปซื้อข้าวแกงข้าวราดแกงใส่ถุงใส่ถุงไว้บ้านตัวเองไม่ได้กินหรอกค่ะ
แล้วเขาก็ไปแจกคนกวาดถนนก็เลยคือแบบเหมือนถ่ายเทจากทางนี้ไปช่วยทางนี้อะไรอย่างนี้
แล้วก็ไปช่วยคนกวาดถนนแถวบ้านนะ
เพื่อที่ให้เขาเนี่ยประหยัดค่าอาหารเที่ยงแต่ก็ไปช่วย แม่ค้า ใช่เรารู้สึกแบบ พ่อค้าแม่ค้า
เห็นแล้วน้ำตาไหลอะเขาเขาไม่ได้ทิ้งนะเพราะฉะนั้นคนรวยท่านอื่น
ถ้าออกมาช่วยกันได้ก็ออกมาช่วยหน่อยตอนนี้คือเอาจริงคือลำบากอะค่ะ
ลำบากกันไปทั่วแล้ว ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยในหลายห้างเนี่ยตอนนี้เขากำลังจะแบบว่าเปิด
ห้อยจ้อแม่วันนาอย่างเงี้ยเมื่อก่อนจะต้องสั่ง

ปกติเขาจะอยู่ทางฝั่งชนบุรีใช่ไหมคะน้องมนต์

ตอนแรกก็คือปีนี้ตรุษจีนเป็นปี

เงียบปีนี้เงียบจริง
แต่ต้องเตือนร้านค้าอีกเช่นกัน

แล้วก็ต้องเอาของผ่อนแบบเขาเรียกผ่องถ่ายออกไป

เอออยากแล้วไปเจอของเก่าเรารู้ไง
แล้วก็รู้สึกไม่โอเค
แต่บางร้านนะคะขายไม่ดี

ท่านผู้ชมฮะแน่นอนเราขอไปที่พม่า

เหตุผลที่เขาจะต้องทำการปฏิวัติยึดอำนาจ

ตอนบ่ายสามโมงจนถึงทุ่มหนึ่งแค่นั้นเอง แป๊บเดียว ซื้อหาอาหาร คือเวลาไม่ปกติ
ไม่ใช่เวลาที่คนส่วนใหญ่คือเช้าต้องออกจากบ้านเย็นก็จะกลับบ้าน
แต่เขาก็เข้าใจทำช่วงเวลาให้เป็นเวลาแบบคนไม่ถนัดออก ซึ่งแน่นอน
พลเอกมินอ่องหลายเนี่ยนะฮะผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมาเนี่ย
เขาเป็นผู้นำรัฐประหารใช่ไหมฮะครั้งนี้เขาได้ออกแถลงการผ่านโทรทัศน์เป็นครั้งแรกครับ
เพราะตอนแรกที่เราภาพที่เราเห็นกันเป็นการภาพประชุมคอรมอที่เนบิดอร์
อันนี้แหละคือการออกโทรทัศน์ครั้งแรกของเรา
นับตั้งแต่ก่อรัฐประหารเนี่ยโดยชี้ถึงเหตุผลว่า
ทำไมเขาต้องก่อรัฐประหารว่าเป็นผลสืบเนื่องจากการทุจริตการเลือกตั้ง
เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมย้ำว่ากองทัพเคารพในรัฐธรรมนูล
รวมถึงการเลือกตั้งอย่างเสรีและเป็นธรรม
ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบอบประชาธิปไตย
ทั้งนี้นะฮะยังกล่าวถึงประเด็นอื่นว่าจะมีการ
ดำเนินการหลังจากนี้ตนจะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่โดย
กองทัพพร้อมมอบอำนาจแก่พักที่ชนะการเลือกตั้ง
กลุ่มนักลงทุนต่างชาติซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับ
พม่าเป็นประเทศที่น่าจับตามองถ้าคุณไปที่ย่างกุ้ง
ตอนนี้เมย์เมย์ไม่ได้ไปนานยัง
ไปมาประมาณสักน่าจะหลักเป็นปีอะค่ะ
น่าจะปีกว่าสองปีน่าจะไปมาก่อนหน้านี้

ดูจากห้างนะเป็นแบรนด์เนมแบบแน่น

ก่อนหน้านี้รถเมย์ไปมาก็ก็มีแบบบางร้านที่เป็นร้านแบบว่าเชนมาจากเมืองนอกเนี่ยไปลงตรงนั้นก็คือเต็มไปหมด เชฟแบบเมื่อก่อนบอกไป
ต้องไปกินแต่อาหารทุกวันนี้ ร้าน อาหารดี ร้านอาหารพอๆกับประเทศไทยแล้ว ไม่ใช่ อย่างบางคนเขาบอกว่ามามาทำฟาร์มออร์แกนิกคือคนเมื่อก่อนเราต้องยอมรับพม่าตอนที่สามสิบปีที่เขาปิดประเทศไปอะ ทุกคนก็ไปอยู่ตามเมืองนอกเมืองนาหมด อู้ร้านอาหารดีๆ เลิศเต็มไปหมดเลย ใช่เยอะ เลยอืม
อยู่อังกฤษไปอยู่ซาวิสไปอยู่ยุโรปไปอยู่อเมริกา
ปรากฏเขาเปิดประเทศปุ๊บทุกคนกลับมาทำธุรกิจที่บ้านของตัวเอง
ก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันก็จะมีแบบห้างดีโรงแรมตอนนี้ไม่ใช่ห้าดาวนะคะ
ถึงแปดดาวแล้วนะณตอนนี้ซึ่งกล้าบอกเลยว่า
เขาก็บอกต่อเลยว่าโอเค
ทหารเขาบอกว่าเขาพร้อมเปิดกว้างให้นักลงทุนต่างชาติ
แล้วก็ท้องถิ่นรัฐบาลจะสนับสนุนโครงการทางธุรกิจ
แล้วก็ดำเนินการต่อเนื่องจากรัฐบาลที่แล้ว
และเดินหน้าพูดคุยข้อตกลงกลุ่มชาติภัณฑ์

ก่อนที่เราจะเข้ารายการของเรา
วันนี้ก็ได้มีการใช้กระสุนยางแล้ว

อันนี้เกิดขึ้นที่เนบิดอร์

เราชอบคิดว่าย่างกุ้งคือเมืองหลวงใช่ไหม

ที่มีการย้ายจากย่างกุ้งไปเป็นเนปิดอร์เนี่ยนะครับ

เราไม่รู้ว่าตอนนี้องซานซูจีอยู่ที่ไหน

เขาก็เลยออกมา

หลายคนคณะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง

ตำรวจยิงปืนขึ้นฟ้า

ทั้งยังชุมนุมกันเป็นวันที่สี่ติดต่อกันแล้ว
วันแล้วนะฮะที่เขาชุมนุมกันมาเนี่ย
แล้วหลังจากที่ตำรวจยิงปืนปุ๊บ
ผู้ชุมนุมก็วิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด

กระสุนดังกล่าวเป็นแค่กระสุนยาง

เพราะอะไรวันนี้ทั่วโลกกำลังดูเหตุการณ์นี้อยู่

เขามีการเผยแพร่คลิปที่ตำรวจเนี่ยฉีดน้ำ
ฉีดน้ำใส่ผู้ประท้วงที่เมืองพะโค
พระโคนี้ถ้าสมมุติคิดไม่ออกบอกไม่ถูกคือเมือง

หงสาวดีไงถ้าสมมุติเราเราเราเราก็คือทางไปเอ่อ
พระธาตุอินแขวนอะไรอย่างนี้นะฮะ

ตะวันออกเฉียงเหนือของนครย่างกุ้งนะครับ

เริ่มมีการจับกลุ่มผู้ชุมนุมไปแล้วเนี่ยตอนนี้ยี่สิบเจ็ดคนอืม
ตอนนี้หลายประเทศที่เขาบอกให้ดูข่าวอันนี้ นิวซีแลนด์
โอ้โหผู้นำนิวซีแลนด์เนาะเขาออกมาแบบ ออกมาชัดเจนเลย
ไม่ให้เข้าประเทศ คนนี้เขาชัดเจนอยู่แล้ว
ผู้นำนิวซีแลนด์เขาออกมาเลยว่า ผู้หญิงด้วย
บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่ใช้ปืนปืนฉีดน้ำแรงดันสูง
กระสุนแก๊สน้ำตาแล้วก็กระสุนยางเนี่ย ยิงใส่ผู้ชุมนุมนะฮะ
แล้วก็ออกมาเรียกร้องให้กองทัพยุติการทำรัฐประหารเป็นวันที่สี่เนี่ย
ผู้ชุมนุมตอนนี้เขาบอกเริ่มมีการคนบาดเจ็บกันแล้วอืม
แล้วก็อย่างที่บอกว่านิวซีแลนด์เขาบอกเขาเนี่ยออกมาสนับสนุนแล้วก็จะขอมองอยู่ห่าง
นี่แหละคือก็ต้องมองอะอืม
ก็ต้องมองว่าจะเป็นยังไงกันต่อตอนนี้ทุกประเทศคือมหาอำนาจแม้กระทั่งผู้นำของโลก
ออกมาแสดงตัว จริงๆวันนั้นมีอยู่วันหนึ่งที่พี่มดอ่านข่าวเรื่องของจดหมาย ออกมาแสดงตัวชัดเจนเลย
องซานซูจีจำไม่ได้ละนานและประมาณสักอาทิตย์หนึ่งผ่านไปพอดีมีน้องคนหนึ่งเขาเป็นคนพม่านะคะ
อยู่ที่อยู่ที่ท่าขี้เหล็กแกก็ส่งมาเรื่องของจดหมายที่วันนั้นพี่พี่พูดไป
แกก็อยากแบบให้ชี้แจงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจดหมายที่ออกมาตอนนั้นที่มีการแจ้งผ่านเพจ
น้องเขาบอกว่ามันไม่เป็นความจริงนะเพจเนี่ยผูกพวกทหารควบคุมอยู่อันนี้เขาว่ามาแบบนี้นะ
เพราะว่าอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตโดนบล็อกหมดนะครับ

เฟซบุ๊กโดนบล็อกอินสตาแกรมโดนบล็อกทวิตเตอร์โดนบล็อกหมด

ก็บอกว่าไม่น่าไม่น่าใช่เพราะว่าแล้วแอดมินก็มีการแจ้งมาแล้ว
บอกว่าเพจอันนี้คือเขาไม่ได้ใช้เพจนี้แล้วหมายถึงตัวแอดมินที่เคยทำเพจขึ้นมาอะไรประมาณอย่างเงี้ย
แล้วน้องเขาก็เล่าสถานการณ์ของที่นู่นมาให้ฟังแล้วเขาก็บอกว่าเขาติดตามจากยูทูปเป็นคนพม่านะคะ
แต่ว่าอยู่แบบใกล้บ้านเราอยู่ท่าขี้เหล็ก

เขาก็ส่งมาบอกเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวจะมาชี้แจงให้
ซึ่งวันนี้เมื่อกี้ที่เราพูดถึงนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด
ซึ่งตอนนี้คนจับตานายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์เนี่ย
เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงที่แกร่งมาก
วันนี้ทางนิวซีแลนด์เขาประกาศระงับการติดต่อสื่อสารกับระดับสูงทั้งหมดของพม่าเลยนะ

แล้วก็ห้ามไม่ให้สมาชิกคณะรัฐประหารพม่าเดินทางเข้าประเทศเขาโดยเด็ดขาด
เขาบอกเลยว่าคนไหนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการรัฐประหารเขาไม่ให้เขาเข้าประเทศเขาเลย

นับเป็นการดำเนินการโดดเดี่ยวพม่าครั้งแรกจากต่างชาติเลย
แล้วก็นางจาซินดานะฮะอาเดิร์นเนี่ยนะฮะ

นิวซีแลนด์เนี่ยมีโครงการให้ความช่วยเหลือพม่าทางการเงินระหว่างปี สองพันห้า
นิวซีแลนด์ช่วยพม่าไปแล้วเก้าร้อยล้านบาท ค่ะ อืม

ยืนเขาชัดเจนนะแล้วเร็วนะปฏิบัติเร็วมาก

ซึ่งวันนี้ทางผู้ยึดอำนาจเขาก็แถลงการผ่านการเฉพาะกิจนะฮะว่า
การยึดอำนาจเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความชอบทำอย่างแรกเลย
ซึ่งการยึดอำนาจเนี่ยเขาระบุในรัฐธรรมนุนของเขาอยู่แล้ว
ว่าเขาพร้อมที่จะยึดอำนาจได้ในระยะเวลาเท่าไหร่

แต่ก็คิดว่าเขาน่าจะบวกขึ้นไปเพิ่มเนี่ยนะฮะ
เขาบอกเลยวันนี้เขาออกมาออกทางรวมการเฉพาะกิจว่า
การยึดอำนาจเกิดขึ้นมีความชอบทำเนื่องจาก

แล้วคณะกรรมการจัดการการเลือกตั้งคือกรกตเนี่ย
กลับล้มเหลวในการจัดการปัญหาโดยยืนยันว่ากองทัพจะเดินหน้าปฏิรูปกกต.
แล้วก็จัดการเลือกตั้งใหม่นะฮะ อืม
อย่างที่บอกกันเราเคยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว

อีก สี่สิบเจ็ด จังหวัดให้เตรียมตัวเลยนะคะ
เขาบอกว่าอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยนะคะ
คลื่นกระแสลมนะคะฝ่ายตะวันตกเฉียงใต้
เคลื่อนผ่านทางเหนือมาเนี่ยปกคลุมมาเนี่ยนะคะ

เมื่อเช้าพี่ผัดนึกว่าเอ๊ะนี่ฝุ่นเหรอทำไม

สุดท้ายตกจริงตกหนักด้วย
เมื่อเช้าออกมาจากที่ทำงานอีกที่หนึ่งนะ
แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ
ก็จะทำให้มีฝนฟ้าขนองหนักเลยนะคะ
แล้วก็มีลมกระโชกแรงบางแห่ง
กับมีลูกเห็บบางพื้นที่ในภาคเหนือ ตอนล่างภาคเหนือโดนลูกเห็บบ่อยเหมือนกันนะที่บ้านแอง จี้โดนไหมคะ โดนเหมือนกันนะลำปางเนาะเออนะคะแล้ว ก็ทาง ค อยๆไหลลงมา ใช่ ค่ะแล้วก็ทางภาคตะวันอ อืมใช่ โดนค่ะคุณ ตอน นี้ฝนมันย้ายละมันค่อยๆ ไหล มันล่ งมาภาคกลางตอน นี้
ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองนะคะแล้วก็ลมกรรโชกแรงเนี่ยนะคะ
รวมถึงเกษตรกรนะคะก็ให้เตรียมการป้องกันนะคะแล้วก็ระวังความเสียหายพืชสวนไร่นาของตัวเองให้ดีนะคะ
ที่จะเกิดนะคะทำให้ทางการเกษตรเนี่ยให้ระวังเอาไว้ด้วยแล้วก็ทางภาคเหนือเนี่ยนะคะ
ก็จะมีอากาศหนาวเย็นเอายังไงอะทั้งฝนทั้งหนาวจะกลับมาหนาวนะคะ
โดยที่อุณหภูมิเนี่ยจะลดลงประมาณ สี่ถึงหก องศา ฝนเสร็จแล้วก็หนาวต่อเลย ค่ะ
คือมันก็ส่วนใหญ่เวลาฝนตกอากาศมันก็จะเย็นสบาย
ฝุ่นมันก็ดีขึ้นเยอะเลยทางภาคเหนือที่บอกว่ามีไฟป่ามีอะไรค่ะ
เพราะเมื่อกี้โทรหาแม่ตอนที่ฝนตกเสร็จเขาบอกว่าตอนนี้หนาว เหรอเวลาพูดกับแม่พูดยังไงคะลำ
เป็นไรพ่องเจ้าก็หนาวขนาดแม่ว่าอย่างนั้นเหรอ
หนาวลมเย็นจิ้วจิ้ว แม่บอกน่ารักอะ แม่พูดอย่างนี้ ทำเสียงเหมือนแม่สิทำเสียงเหมือนแม่สิลมเย็น จิ้วก็เหมือนกับ ลมเย็นจิ้วจิ้วหนาว แม่น่ารักขนาดน่ารักจริงๆภาษา เหนือเนี่ยเนาะ ไปเดี๋ยวพักกันแป๊บนึงค่ะคุณกะละแม น่ารักจริงๆนะ
เข้าพบตำรวจแล้วนะคะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ
สนุนโดย บี ไนท์ สบู่ฟรุตคอลลาเจนเพื่อผิวหน้าและตัว ดูดีมีออร่าแบบเบลล่าไปค่ะ ค่ะอืม นี่ เมื่อวาน นี้ที่เราพูดกันถึงมุกเมโล ไปพี่มด ค่ะ
จำได้ไหม ปรากฏว่าอุ้ยสองสามวันที่ผ่านโดนจับเรื่องยาบ้าไปแล้ว จำได้
กลายเป็นไม่รู้มุกจริงมุกปลอมซึ่งถ้าสมมุติมุกเมโลจริงคุณไอ้อ้ำพัชราภาเคยใส่
ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นงานเซ็นทรัลหรืออะไรอะนางใส่เม็ดละเจ็ดสิบล้านนะเธอ
เล็กกว่าเม็ดอันนี้อีก ไม่แต่เขาบอกว่ามุกส้มเนี่ยยังไม่รู้ด้วยนะว่าเป็นของสงวนหรือเปล่า
หมายถึงว่าเหมือนเราเลี้ยงสัตว์บางอย่างที่เลี้ยงไม่ได้อะ ไม่แต่ก็ถ้าสงวนไง
อยู่ดีนางไปเก็บเจอก็ถือว่าเป็นโชคของนางแต่ปัญหาคือมันใช่หรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เออ ใช่
มันใช่จริงหรือเปล่าอยู่ดีเนี่ยทำไมอยู่ดีมาโดนรวบตึงเรื่องยาเสพติดอีก
เนี่ยคนเขาก็เลยไปสังเกตว่าอ้าวตอนแรกมีคนเราก็นำเสนอข่าววันแรกมีคนล้านหนึ่งห้าล้านใช่ไหมฮะ
ตอนนี้รู้สึกจะมีคนให้สิบล้านแล้วทำไมยังไม่ขาย แล้วมันใช่หรือเปล่า อืม
ชัยนี่คือไปเจอที่ไหนที่นครศรีธรรมราชน้อง
ไปเดินริมหาดปุ๊บเจอมุกเลย ซึ่งตามประวัติจริงเขาบอกว่า
ตามถ้าสมมุติจริงแล้วอ่าวไทยมีโอกาสเจอ

พม่ามีโอกาสเจอเป็นไปได้จริง

คือวันนี้นะฮะนายหัสชัยอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของไข่มุกสีส้มหรือมุกเมโร
บอกว่ายังไงย้อนกลับไปตอนนั้นบังเอิญบังเอิญ
ที่หลังบ้านเนี่ยเป็นหาดทราย
นะก็บอกว่ามีคนติดต่อขอซื้อแล้วหา
ร้านก็ยังไม่ขายจนไปกลายข่าวนี่โอ้โหดังสุดสุดนะฮะ
ก่อนที่จะมาถูกจับกลุ่มรวบตึงเมื่อวานนี้
ในคดีค้ายาเสพติดตามที่ได้เสนอข่าวไปนั้น
ล่าสุดครับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพัฒน์เนี่ย
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยน้อง
เขาโพสต์เขาโพสต์ข้อความถึงไอ้มุกเนี่ยมุกเมโลเนี่ย
โดยระบุว่าไข่มุกเมรัวเนี่ย
หรือถ้าเอาจริงเนี่ยเขาเรียกเป็นแบบหอยสังทนานหอยสังทนานเนี่ย
เป็นมุกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ตัวเองทำไมมันเจาะแล้วล่ะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวเขากำลังจะบอกเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามันเป็นมุกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
แล้วก็มีโอกาสพบประมาณหนึ่งตัวในหอยโข่งทะเลทุกสามพันตัว
ถามว่ามีโอกาส มันก็ไม่ได้น้อย สามพัน ตัวต่อหนึ่งตัว ถึงได้แพงเนอะ
ต่อหนึ่งอะ แล้วก็หอยโข่งทะเลเนี่ยพบในทะเล แถบทะเลจีนใต้ ศูนย์จุดอะไรอะ
เมียนมาร์ได้ไทยได้ฮะเวียดนามได้กัมพูชาได้เพราะฉะนั้นก็จะอยู่แถวระแวกบ้านเราเนี่ยแหละ
ถูกต้องไหม จึงเป็นหนึ่งในไข่มุกที่หายากแล้วก็มีราคาแพงที่สุดในโลกชนิดหนึ่ง
ซึ่งไข่มุกเมโรเนี่ยมีหลายขนาดสีจะออกเหลืองจางคุณช่วยรับกล้องปียะหน่อยนะครับ
บอกว่ารับทำรายการอยู่เดี๋ยวค่อยโทรมาคุณช่วยรับหน่อยนะคะช่วยรับบอกบอกเขาหน่อยว่าทำรายการอยู่นะครับ
เขาบอกอย่างนี้ซึ่งไข่มุกเมโรเนี่ยมีหลายขนาดนะฮะสีก็จะออกจางจนบางทีเนี่ยมันแพงไม่แพงเนี่ยมันอยู่ที่สี
ขอจัดขอจัดรายการก่อนนะครับแป๊บนึงกำลังเล่าเรื่องไข่มุกเมโลอยู่ค่ะ

หลงเวลาหรือเปล่า ไม่วันนั้นอ่านข่าวอยู่พี่ก้องก็โทรมาแล้วเขา
สีมันออกส้มจัดจัดเนี่ยก็จะแพงมากอืมก็จะแพงมากอืมเขาบอกสีเนี่ย
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยว่าไอ้ไข่มุกเมโรเนี่ยมันจะมีความแข็งแข็งกว่า
แบบว่าแข็งแรงแข็งแข็งกว่าไข่มุกทั่วไปอะสามารถทนทานได้นานหลายสิบ
ปีนะฮะ ดูอย่างนี้ความแวววาวเนี่ยของไข่มุก เมโรเนี่ยเขาบอก
เอาจริงไข่มุกเราจะเห็นวาวใช่ไหมแต่ไอ้ไข่มุกเมโรเนี่ยมันไม่
วาวอ้าวมันไม่ได้วาวของจริงมันไม่ได้วาวขนาดเดียวกันเนี่ยการพบว่ามี
ไข่มุกเมโรปลอมเนี่ยโดยทำขึ้นจากตัวเปลือกหอยเองของหอยเองเนี่ยแหละ
โดยยังไงรู้ไหมครับโดยการนำมาตัดตัดแล้วก็กลึงกลึงแล้วเอ็นเด่น
เนี่ยปกติไข่มุกมันจะเป็นสีขาวสีนวลอะไรก็ไปย้อมสีไปย้อมสี
เอานะฮะแล้วก็ไข่มุกเม็ดเนี้ยคุณดูดิคำถามที่พี่คุณถามว่าทำไมมันเจาะรู
เออใช่ ไม่แปลกหรอกว่าถ้ามันจะเจาะรูทำไม ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ทำไม่ได้ อืม
ยกเว้นเนี่ยไข่มุกจากหอยกาบ มีการนำมุกเนี่ยไปวางเปลือกหอยกาบที่ไม่ใช่
หอยสังทนานค่ะเขาว่าอย่างนั้นโดยเคยมีพ่อค้าบางคนเนี่ยนำส่วนเปลือก
หอยสังไปเจียไปขัดจนวาวเหมือนไข่มุกเวโรเนี่ยแต่เมื่อดูเนื้อแล้วมัน
ไม่ใช่มุกอะมันไม่เหมือนมุกอะ ก็นี่ไงเขาบอกให้ตั้ง แล้วอันนี้ใช่ไหมอะ
เออเนอะ แต่ดูเหมือนลายหินอ่อนเนอะ ใช่มันใหญ่เนอะ ลูกแก้วดราก้อน

หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวมาทำหลุดไว้

พวกนี้มันต้องตรวจสอบเนอะจะซื้อทั้งทีอะไรอย่างนี้เนอะ

ค่ะก็เมื่อวานนี้ก็มีการเข้าพบตำรวจแล้วนะคะมีการแจ้งสามข้อหา
แต่ว่าขอปฏิเสธความผิดพรบคอม
ทางเมื่อวันนี้เนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกชนันนัทสารถวันแพทย์
ก็เป็นรองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคก็เปิดเผยถึงเรื่องของนางสาว
พัชรศรีเบนจมาศก็ไปพร้อมกับนายนิติธรแก้วโตทนายความนะคะ
ก็เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วเมื่อวานนี้
โดยพนักงานสอบสวนก็มีการแจ้งข้อหาความผิดตามพรบอาหาร
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบ โฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพ
หรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จหรือว่าหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร
แล้วก็มีมาตราสี่สิบเอ็ดอีกอันนึงค่ะโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพ
สรรพคุณของอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาต สองข้อหานะ
แล้วก็ความผิดพรบคอมพิวเตอร์พศสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราสิบสี่
โดยทุจริตหรือว่าหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือว่าปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือว่าบางส่วนเนี่ย
หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
อันไม่ใช่การกระทำความผิดฐานหมินประมาทตามประมวลกฎหมายอาญาอีกหนึ่งข้อหา

เบื้องต้นคุณกะละแมก็มีการรับสารภาพไปสองข้อหาแรก
คือความผิดพรบอาหารมาตราสี่สิบและสี่สิบเอ็ด
แต่ปฏิเสธความผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่

ทั้งนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมพยานหลักฐานที่จะต้องรอผลตรวจนะคะ

เข้าสำนวนก่อนจะส่งให้อายการพิจารณาฟ้องศาลต่อไป
คาดการณ์ว่ากระบวนการนี้เนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือน
ตอนแรกนักข่าวจะไปรอวันนี้ใช่ไหมแองจี้

เหมือนที่เห็นคุยกับคุณทนายเหมือนว่า

เพราะตอนแรกที่นักข่าวสัมภาษณ์วันที่เก้าวันนี้
ก็บอกว่าต้องรอดูว่าคุณกะละแมจะไปหรือเปล่าค่ะอ่า

พร้อมกับทนายเจมส์เมื่อวานตอนหนึ่งทุ่ม

แต่ก็คือยังดีที่เข้าไปพบแล้วไง

คือเหมือนที่ครั้งแรกครั้งแรกพ่อติดที่รัฐสภาถูกไหมคะ
ครั้งที่สองก็คือรอวันที่เก้าวันนี้ปรากฏว่า

ก็คือสรุปคือไปพบตำรวจแล้ว
จากนี้ก็ ก็ต้องดูว่าอีกหนึ่งเดือนจะเป็นยังไง
บุรุษปริศนีย์ตอนนี้มีผลกับชีวิตเรามากนะ

ประทับใจมากเพราะว่าเขาไปส่ง

เห็นราวตากผ้า นะน่ารักเนาะมีน้ำใจ น่ารัก

สารพีนะใช่ไหม

คนเชียงใหม่คนเหนือเป็นคนน้ำใจงามคุณแม่ นะ
คือเอาตรงนะคือคนที่ทำงานปริศนีย์ที่อยู่บริเวณ
บริเวณนั้นบริเวณบริเวณนั่น
บริเวณนั้นเขาจะรู้จักกันจะรู้จักทุกบ้าน
คือที่อื่นเวลาไปส่งของเนี่ยจะหลงลืมใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าเกิดอย่างปริศนีย์เนี่ยจะส่งทุกบ้าน
คนไทยมันดีอย่างนี้นะมองเห็นคนแปลกหน้าเป็นญาติหมด
ลุงป้าพี่คือเราตรงนี้ดีมากเลยนะคะ
เขาก็ได้โพสต์คลิปนี้แหละค่ะเป็นที่ประทับใจมากนะคะ
เพราะว่ามีบุรุษปริศนีย์มาส่งเขานะคะ
และบุรุษปริศนีย์ผู้นี้เนี่ยนะคะก็เป็นปรายศนีย์สารพีนะคะ
นี่นะมีน้ำใจงดงามมากล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
ทางบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดก็สอบถามไปนะคะว่า
ใครนะบุรุษปริศนีย์ท่านนี้เป็นใครนะคะ
ก็ได้ชื่อว่านายจีรยุปันกองแก้วนะคะ
เป็นบุรุษปรายศนีย์ปนสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก่อนจะเปิดเผยก็เป็นไปตามนั้นแหละค่ะว่า
เมื่อวานกับเจ้าไปทรงผ้านะไปช่วยไปช่วยผู้รับสินค้าผู้รับกล่องสินค้าเนี่ย
เข็นป้านะเจ้าว่าจากนั้นนะ
แล้วก็บอกว่าเออไม่มีอะไรค่ะเห็นฝนตก
ก็เลยรีบช่วยเขาเข็นก่อนนะเป็นน้ำใจที่งดงามมาก
อันนี้ก็เป็นข่าวแบบแนวยิ้มนะคุณผู้ชม น่ารักน่ารักค่ะ น่ารัก

เน่าไหม นะอีกหนึ่งข่าว อีกหนึ่งข่าว
นี่เขาบอกว่าสวนสัตว์เปิดนะ
เปิดสวนสัตว์ทั่วไทยฉลองตรุษจีนกับวาเลนไทน์
กุมภานี้ก็คือเอาสองเทศกาลมารวมกัน

ใช่ก็คือมีกิจกรรมนั่นแหละ
แต่ละสวนสัตว์ก็จะมีกิจกรรมต่างกันนะคะ

ตรุษจีนฉลองปีวัวพบกับซุ้มกิจกรรม
มีซุ้มกิจกรรมแจกอังเป้ามีอะไรอย่างนี้

ปีนี้จะเคยเป็นสาววันนี้เป็นภรรยาแล้ว

เป็นผู้หญิงเราต้องซื้อดอกไม้ให้ผู้ชายเหรอ?
ซื้อไปเถอะร้านแม่อุดหนุนแม่
แม่ผัดด้วยมีมีดอกไม้ ปีนี้มีดอกไม้

ไม่รอไม่เคยได้อยู่แล้วครับบ้าซื้อ
เออรถเมย์ก็ไม่เคยได้นะเอาจริง
เขาซื้อให้บ้างซื้อให้บ้างบางเทศกาล

รอยที่หมายความว่ารอวันนี้คุณแม่ต้องเป็นผู้ให้บ้าง

คุณแม่ไม่ได้สวยพี่โอนะอังเปาดีกว่าอังเปาอังเปา อังเปาสิ
คุณแม่ไม่ได้สวยพี่โอพักจิลานะที่จะสามีจะเอาทองมาให้นะ

เขาเป็นเจ้าของร้านทอง
เดี๋ยวก่อนนะคุณพิมพ์ริพายบอกว่าอย่านะคะเอาจริงนะคะฟ้องจริงนะคะ
เดี๋ยวดูเรื่องอะไรกลับมาเล่าให้ฟัง
รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น

พี่มดพิมพ์ริพาย พิมพ์ริพาย
ก็อย่างที่บอกว่านางเนี่ยจริงโอ๊ยนางเป็นคนเป็นสปอนเซอร์ของเบรกนี้ด้วยนะ

น่ะให้มาออกทีวีมันไม่ออกจริงเมย์บอกวีดีโอคอลมันก็ไม่ออก
แต่เขามีช่องของเขานะ ใช่ใช่
คนดู คุณแม่เขากลัวสิ ออกคุณแม่กลายเป็น ข่าว มันสนิทกับฉัน เขา เขาเขาเป็นคนนิสัยดี
ช่ไหม ก็ตอนงานศพย่านางก็มาอยู่ทุกคืนอะ เขาคนตรง ดูเป็นคนจริงใจนะ นางเป็นเพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ยนึกออกป่ะนางก็เป็นเพื่อนของพี่ ไม่เขาไม่เขาไม่กล้าออกรายการ

ไลฟ์สดมาสามวันละสองสามวัน ไม่รู้นางชอบมีเวลา นางนางนางไลฟ์อยู่ไหม
ไลฟ์ประมาณสองทุ่มกลับไปรอจบข่าว แล้วคนดูนางเป็นหมื่นเหมือนกันเนาะ

แต่คุณนวัดก็โดนทัวร์ลงเหมือนกันนะ

อ่าสื่อไปตามสัมภาษณ์ใช่ไหมคะคุณแอนก็จะไลฟ์แบบตอบโต้ อืม
รอดูว่าใครความจริงคืออะไรความจริงเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นปฏิบัติธรรมนางบอกนางจะไปปฏิบัติธรรมละเดี๋ยวนางจะไปปฏิบัติธรรมละเนาะเอาอย่างนี้จริงๆแล้วพิมรี่พายเนี่ยต้องยอมรับเป็นแม่ค้าออนไลน์
ประสบความสำเร็จ มาก มากแล้วโอ้โหแล้วก็ต่อปากต่อคำฉันเคยถามว่าแกแกมาออกรายการทีวีฉันหน่อยได้ไหมอะไร คนดูทีนะเป็น
นึกออกป่ะ มันไม่มา มาไหม ล่าสุดเห็นกำทองแจกล่ะ โอ้ก็ขนาดบอกจะเอาเงินไปจ้างมันมามันก็ไม่มา บอกไม่มาพี่ไม่เอา
ต้องยอมรับว่านางเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่โด่งดังที่สุดในช่วงนี้นะฮะเพราะล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้โชว์หมายสารฟ้องลูกค้าเว้ย
ที่ซื้อน้ำหอมแท้ไปแต่กลับไปโพสต์ว่าเป็นน้ำหอมปลอมพร้อมระบุข้อความว่า
ยังจำเคสนี้กันได้ไหมใช่ไหมคะ
คุณลูกค้าที่ซื้อน้ำหอมของแท้จากเพจพิมพ์ริพายขายทุกอย่าง
เพจของนางคือพิมพ์รีพายขายทุกอย่าง
เมื่อท่านได้รับสินค้าจากทางเพจเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แต่คุณลูกค้าเนี่ยก็ไม่มีความรู้เรื่องการเช็คน้ำหอมอย่างที่ถูกต้อง

แล้วกล่าวหาทำให้บุคคลทั่วไปทราบว่าเพจขายน้ำหอมปลอม

ทำให้พิมได้รับความเสียหายในธุรกิจเป็นอย่างมาก
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้มีการฟ้องร้องดำเนินคดีต่อสาร
แล้วก็สารได้รับประทับฟ้องเรียบร้อยแล้ว
เจอกันที่ศาลนะคะนางกล่าว
ไม่ต้องขอโทษเพราะนางขอโทษด้วยเงินสดเท่านั้น

มันชัดเจนของมันนะฮะเตรียมเงินมาด้วยนะคะ
รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น นางกล่าวอย่างเงี้ย
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ
เป็นคนกดก่อนหรือคนที่ขายอาหารทะเลก่อน
พอกันอะ เขามีหมดเป็นอุปกรณ์สำหรับคนไลฟ์สดเขา

จะใช้อะไรอะ นางก็ซื้อของนาง ไฟเบอร์หรือเปล่าไฟเบอร์ นางกินนางกินไอ้ของแซ่บอะน้ำน้ำน้ำพริกแม่อีพิมเออดูไปดูมาก็ต้องซื้อ นางกินผักกิน อยากกินตาม อ๋อ

ออกแล้วยายหวนไปซื้อน้ำปลาร้ามาจากนี่แน่เลย ยี่ห้ออะไรนะแม่อีพี
ใช่ยายหวนฉันเอ๊ะยายหวนจะไปซื้อน้ำปลาร้าเธอดูอ๋อใช่เออ
จริงว่ะเม ฉันก็นึกว่าจะอยู่มาซื้อของเครื่องสำอางแต่ง ดูแล้ว
หน้าแต่งตายายหวนหกสิบกว่าแล้วจะมาแต่ง ยายหวนซื้อจากพี่พิม
ริพายเหรอ ชอบอะ รู้ไหมว่าผู้สูงอายุเนี่ยไม่ได้ออกไปไหน เพลินเนาะ

เขาบอกบางบ้านเนี่ยนะคะ ซื้อไอ้กระไดปีนหลังคา เพราะว่าเขา
แต่นอนอะ ไม่ต้องเนี่ยขายผัดไทยร้านดอกไม้

เขาถูกจับตัวไปแล้วก็ถูกผู้ร้ายเนี่ยข่มขืนแล้วก็ยัง
มีการถ่ายคลิปแบ็คเมลอีกด้วยนะคะหลังจากนั้น
เนี่ยพระเอกก็ทำท่าทีรับไม่ได้เพราะคิดว่านางเอกเนี่ยถูกข่มขืนจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของ
ประเทศไทยล่าสุดเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของไม้วริศที่รับบทเป็นพระเอกเนี่ยนะคะก็ มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กัน
ว่าคนดูไม่อิน มีแฮชแท็กบอกข่มขืนหน้าจอพอกันทีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคำแฮชแท็กขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีสองประเด็นคุณแม่คือละครเรื่องเนี้ยพี่ เรื่องเมียจำเป็น คือมันมีฉากหนึ่งเนี่ยที่แบบคนงานของพระเอกเนี่ยเขาโกรธแค้นพระเอกเขา ละครเรื่องอะไรเธอ เมียจำเป็น
เลยอยากแก้แค้นคืนใช่ไหมเขาก็เลยเอานางเอกเนี่ยซึ่งในเรื่องอะคือเป็นเมียที่มาสวมรอยพระเอกเนี่ยก็คือมีฉากจะข่มขืน

และทำให้คนเชื่อว่านางเอกถูกข่มขืนแล้ว

ทองเอกไปกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลใช่ไหมค
ก็มีฉากนางร้ายกับแม่นางร้ายเข้าไปด่านางเอก

ให้คนที่เป็นเหยื่อเนี่ย

มีฉากที่นางเอกเขาจะรอแบบพระเอกมากอดปอบประโลมอะ

คนก็เลยรู้สึกว่ามันสมควรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ดูแล้วมันสะเทือนใจอย่างนี้นะ

ก็เลยมีแฮชแท็กเนี่ยเมียจำเป็นแบนเมียจำเป็นกับ
ฉากข่มขืนหน้าจอพอกันที

แปดกับเก้าก็มีฉากนี้เนาะ

ที่แบบอายุอะทำอะไรก็ไม่ได้จริง

ทำอายุทำอะไรก็ไม่ได้จริงจริง

ไม่รู้ตอนนอนเขานอนที่บ้านหรือขึ้นไปนอนบนฟ้าเนอะ
เป็นแบบเหมือนเทพบุตร

เนาะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ

อย่าลืมซื้อกันตอนนี้เซวามีแบบเป็นซองด้วยในเซเว่น
เว่น แหมเป็นพรีเซนเตอร์ ใช่

ขายระยะที่เป็น เออ ขายของ กระดาษทิชชู่เปียก ขายของนิดนึง สวยใช่ไหม คุณแม่เยอะนะว่าคุณแม่เหมาะกับ

หมอเยอะหมดหมอ หมอเรื่อง

ตั้งนานแต่ไม่อยากจะเชื่อว่ามันนี้จะประสบความสำเร็จ

เต็มไปหมดเลยเมื่อก่อนตรง
เขาเรียกว่าตรงแถวบ้านนางอะ

น้องนางซื้อตั้งแต่ยังไม่แพงอะ

อ้ำมันฉลาดไง ถูกล่าสุดเนี่ย หยิบไปเลย พี่แซมพี่แซมมามามาพี่แซมนิดนึงนะครับ
เปิดภาพย้อนไป สี่สิบ ปีคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าเอาภาพมาปะกันเลยนะ
แล้วเขาก็ขึ้นไปเลยว่า สิบแปด สแลช ห้าสิบแปด นี่นะคะ รูปนี้ สิบแปด รูปนี้ ห้าสิบแปด นะคะ
มีคนบอกว่าตัดผมทรงนี้นะคะเหมือนโอป้าเกาหลีนะคะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเมื่อตอนที่เขาอายุสิบแปดทรง เนี้ยนะคะมัน คือทรงนักเรียน นะ หน้าเหมือนมีคนมาปั้นไว้ ให้เนาะเหมือน เดิมเลย
ภาพนี้นะคะก็ภาพจากหนังสือแพรวปีสองห้าสองสี่นะรถเมย์

หน้าคล้ายเจมส์จิ แต่คือแบบว่าโอ้โหทำไมสตาร์ฟตัวเองไว้ได้เหมือนเดิมเลยเนาะ
เทพบุตรจริงนะยอมนะ
ต้องใช้เดียวแอปกับพี่เอ ไม่แต่แต่หนูไปรู้มาเดี๋ยวนี้ซุปตาในวงการดาราที่ภาพสวยๆเขามีแอปพิเศษ สิบแปดกับห้าสิบแปด
แอปอะไรแอปอะไร แอปจ่ายเงินไงมันมีแอปจ่ายเงินอยู่
ไม่บอกคุณแม่มันเป็นแบบแอปที่เสียแต่แล้วมันทำให้ทุกอย่างสวย
เพราะเขาบอกว่ามีคนแนะนำให้ไปใช้ว่าไม่ใช้หรอกคุณแม่แต่เขาลงทุนเขาซื้อแปดเก้าร้อยพัน
หนึ่งอะโอ้โหเขาขายภาพทีได้เป็นแสนเป็นหมื่นแม่นึกออกปะ

เราจะซื้อทำไมเราก็แต่งแบบโปรแกรมฟรีก็พอไหม
ใช่เรา แล้วก็ติดขนตาปลอมเยอะ
โอ้โหแม่เนี่ยโอ้เอ้าวันนี้ไปกันก่อนแล้วค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้หกโมงเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ